เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอย่างที่บอกไป

มาตามง้อเมียถึงที่บ้านของพ่อตา

เมียก็หนีมาบ้านพ่อเขาบ้านพ่อของเธอ

มาพบกับอดีตผัวเก่าของเมียเนี่ย
มานั่งคุยกับพ่อตาอยู่

จะเลือกใครระหว่างผมเนี่ย

พ่อตาบอกไม่ได้เลือกใครทั้งสิ้น
เพราะอดีตผัวเก่าของลูกสาว

แค่แวะเวียนมาหากันเท่านั้นเอง

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต

อำเภอเมืองลบบุรีก็รุดไปตรวจสอบนะครับที่
เกิดเหตุเป็นโรงเก็บอุปกรณ์เครื่องไฟขยายเสียงพบกองเลือดกระจายทั่วบริเวณเลย
ผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ก็คือนายพินภูลสาริกิจอายุห้าสิบแปดปี
นะครับ นายพินถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอานันทมหิดล
เนื่องจากถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่บริเวณลำคอครับ
หายปลาร้าต้นแขนด้านขวาอาการสาหัส
ได้พยายามยื้อชีวิตจนสุดความสามารถ
นายพินเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ได้มีนายวนิชพงศ์อุอิ่มหรือว่านายกล้าอายุ ยี่สิบแปด ปี

และนายกล้านะฮะเป็นลูกเขยของนายพิน
ตอนนั้นขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับนายกุ้ง
นายกุ้งนี่ไม่ทราบชื่อแล้วก็นามสกุลจริงนะครับ
แค่นายกุ้งนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
นายกล้ากับนายกุ้งเดินทางมาถึงที่บ้านแห่งนี้
เพราะว่านายกล้าต้องการมาตามหาภรรยาของเขา
คือนางสาววิพานะครับ

แล้วก็นางสาววิพาหลบหนีนายกล้ามาขอพึ่งพ่อ
คือมาอยู่ที่บ้านพ่อของเธอเองนะครับ
แล้วก็นายพินซึ่งเป็นพ่อของนางสาววิพา
ก็คือพ่อตาของนายกล้านี่แหละครับ
ซึ่งในขณะที่นายกล้ากับนายกุ้งเข้ามาภายในบ้าน
เจออดีตสามีเก่าของนางสาววิพา
ที่มักจะแวะเวียนมาเยี่ยมเยี่ยนนายพินอดีตพ่อตาอยู่เสมอ
ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปกับนางสาววิพาแล้วก็ตามนะครับ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่เคยคิดจะขอคืนดีกับนางสาววิพา
ถือว่าเลิกรากันไปแล้วจบกันไปแล้วนะครับ

เพราะถือว่าเราเป็นคนที่เคยรู้จักกันเท่านั้น
แล้วก็แวะมาเยี่ยมพ่อตาบ่อย

แต่นายกล้าแหละครับเมื่อมาเห็นภาพบาดตาตรงนั้นนะฮะ
เห็นว่ามีอดีตสามีของนางสาววิพามาคุยกับพ่อตา
แถมนางสาววิพาหลบมาอยู่ที่บ้านแห่งนี้มาอยู่ตรงนี้ด้วย
ทีนี้ครับนายกล้ามีอาการเครียดแล้วก็หึงหวงขึ้นมาทันที
ถามเลยถามพ่อตาว่าจะเลือกใครระหว่างกูกับมัน
ขณะที่พ่อตาเองนะฮะก็พยายามจะพูดพยายามจะอธิบายให้เข้าใจ
บอกไม่เลือกใครนะฮะเพราะว่า เนี่ยเขาก็เป็นคนกลาง นะครับอืม
ปรากฏว่าพยายามบอกว่ากล้าเข้าใจผิดนะ
แต่นายกล้าไม่ฟังเสียงใดทั้งสิ้นนะครับ
นายพินก็ขอร้องบอกหยุดเถอะหยุดเถอะไม่เป็นผลนะครับ
นายกล้าชักปืนที่พกมายิงพ่อตาล้มคว่ำเลยฮะ
ทุกคนในที่เกิดเหตุวิ่งหลบหนีกันโอละหมาน
ก่อนที่นายกล้าและนายกุ้งจะซ้อนรถจักรยานยนต์
หลบหนีกันไปนะฮะจะขี่แล้วก็ซ้อนกันไปเนี่ยนะฮะ
ตำรวจได้ไล่ตรวจดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
เพื่อเร่งไล่ล่าเขยโหดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ